คุณผู้ชมครับด้านหลังของเราทั้งสามคน
อันนี้คือเรื่องราวที่หลายครอบครัวอาจจะเผชิญนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่มีลูกมีหลานและตกเป็นธาตุยา
ลูกคลั่งยารอบนี้เนี่ยทำร้ายแม่จนหัวล้างข้างแตกนะฮะ
หลังจากนั้นคนเป็นพ่อเนี่ยพ่อก็พิการด้วย
บอกว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว
ล่าสุดมีอาการแปลกไล่ทำร้ายคนในบ้าน
ต้องตามตำรวจมาจับแบบนี้ฮะ
นี่ครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจเข้าไปคุมตัวผู้หญิงคนนี้

แล้วมือซ้ายของเธอกำเหล็กเอาไว้ด้วยนะ
ค่ะ เหล็กท่อนนี้ใช้ฟาดหัวแม่จนแม่เนี่ยคิ้วแตกหัวแตกนะครับไล่ทำร้ายแม่แม่บังเกิดเกล้าครับคุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบปี แม่บาดเจ็บ เลือดออกไม่พอมีรอยฟกช้ำตามเนื้อตามตัวเหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับช่วงเย็นเมื่อวานประมาณห้าโมงเย็น คุณพ่อของผู้หญิงคนนี้ครับเห็นไหมฮะต้องใช้ไม้
ครับเป็นผู้พิการด้วยคุณพ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุตี๒ตี๓ลูกสาวไม่รู้ไปเมาอะไรมากลับมาถึงบ้านเจอหน้าพ่อหน้าแม่มองตาขวางเลยครับแล้วเป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้งที่ผ่านมาเต็มที่ก็มองตาขวางแต่ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้พอตกเย็นครับเมื่อวานนี้ตอนเย็นจู่ลูกเนี่ยคุ้มคลั่งเอาท่อนเหล็กไปไล่ฟาดแม่แท้จนแม่บาดเจ็บคิ้วแตกหัวแตกบอกให้หยุดก็ไม่หยุดพ่อบอกด้วยครับ

ที่โรงพักครับแล้วก่อนจะสอบปากคำเพิ่มเติมเดี๋ยวรอให้
เธอเนี่ยมีสติก่อนในขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุที่บาดเจ็บ
ตอนนี้ส่งตัวไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาแล้วนะครับนอกจากแผลทางกาย
ตอนนี้แม่มีแผลทางใจด้วยนะเลี้ยงลูกมาสามสิบห้าปีสุดท้าย